คุณผู้ชมทีนี้มาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
ชาวบ้านที่ตำบลปากนครที่นครศรีธรรมราชค่ะ
เขาบอกว่าต้องขายของในน้ำ
หลังจากที่น้ำทะเลหนุนสูงนะคะ
ขณะนี้บ้านหลายหลังค่ะ
น้ำทะลักแบบนี้ได้รับความเสียหายนะคะ
กลายเป็นว่าต้องขายของในน้ำ
คนกินก็นั่งกินในน้ำอะนะ ใช่ค่ะ

คนขายต้องยืนขายทำอาหารในน้ำนะคะ
ลูกค้าก็ต้องนั่งกินในน้ำนะคะ

แช่น้ำกันทุลักทุเลแบบนี้ค่ะ

เกิดคลื่นสูงสักประมาณ สองถึงสาม เมตร
ส่งผลให้น้ำทะเลหนุนสูงเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนแล้วก็
ร้านค้าถนนหลายสายภายในหมู่บ้านระดับน้ำเนี่ยถ้าเกิดกะด้วย
สายตานะความสูงสักประมาณห้าสิบเซนติเมตรบ้านเรือนของชาวบ้านโดย
เฉพาะในพื้นที่รุ่มต่ำเนี่ยถูกน้ำท่วมสูงเกือบหนึ่งเมตรนะคะ
ถนนทุกสายกลายเป็นผืนน้ำแน่นอนนะคะเหมือนบาดานไปแล้วเหมือน
จมบาดานไปแล้วนะคะไอ้ภาพเหตุการณ์แบบนี้มันสร้างความเดือด
ร้อนให้กับชาวบ้านในพื้นที่กระทบกับการใช้ชีวิตประจำวันของ
ประชาชนด้วยนะคะต้องเร่งขนย้ายเข้าของหนีไปอยู่ในที่สูงอะ
ร้านค้าร้านอาหารต้องขายของแบบลำบากแบบนี้ค่ะคุณ
สุพรรณพรจันทิปะชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าช่วงนี้เนี่ยน้ำทะเลหนุนสูงอย่างรวดเร็ว
ติดต่อกันหลายวันแล้วบ้านร้านค้าหลายหลังคาเรือนต้องขนข้าวของเครื่องใช้ไฟฟ้า
ไปอยู่ในที่สูงบางบ้านเนี่ยขนไม่ทันด้วยนะคะก็เลยทำให้เครื่องนอนเสื้อผ้า
แล้วก็ค่าของเครื่องใช้ถูกน้ำท่วมเสียหายหลายรายการค่ะ

นี่ไงโอ้นอนยังไง
คือต้องทิ้งอย่างเดียวอะถ้าน้ำท่วมแบบนี้นะคะไอ้ที่นอนเนี่ยนะคะ
คุณสุพรรณพรบอกว่าส่วนตัวเธอเนี่ยพักอาศัยต้องพาแม่ที่ชราเนี่ยไปพักบ้านญาติในตัวเมืองเป็นการชั่วคราวเพื่อความปลอดภัยนะคะ
ส่วนกำนันตำบลปากนครค่ะคุณสุรชัยบอกว่าสถานการณ์
น้ำทะเลหนุนสูงเนี่ยเกิดต่อเนื่องเป็นวันที่สามแล้วนะคะ
แต่ว่าวันนี้ยอมรับว่าระดับน้ำทะเลสูงกว่าทุกวันนะ
ที่สำคัญน้ำทะเลหนุนสูงเนี่ยมันไม่ใช่แบบค่อยขึ้นไงคุณ
มันมาพลึบเดียวคือแป๊บเดียวสูงขึ้นอย่างรวดเร็วเลยค่ะ
แน่นอนนะคะว่ามันมาเร็วแบบนี้หลายคนก็ขนข้าวของไม่ทัน
ข้าวของก็เสียหายกันไปแล้วก็คาดว่า
วันนี้คือ สิบสี่ มกราคม ระดับน้ำทะเลจะหนุนสูงมากกว่าเดิม
ตั้งแต่ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาแล้วก็จะลดลงบ้างในช่วงเย็นนะคะ
เอาล่ะแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวรอตรวจสอบเพิ่มเติมจากคุณชิสาได้นะคะ
คือแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
คือน้ำมันอยากจะลงแต่ว่ามันมีปัจจัยแม้ว่าฝนจะตกน้อยแล้วก็ตาม
คือน้ำทะเลมันยันมันก็ลงไม่ได้
พื้นที่ติดทะเลจะเป็นแบบนี้แล้วก็พื้นที่ภาคกลางตอนล่างก็จะเป็นแบบนี้
แม่น้ำเจ้าพญานะฮะที่เราดูทุกปีทุกปีที่ว่าริมตลิ่งจะท่วมเนี่ยนะฮะ
มันก็เกิดจากน้ำทะเลหนุนสูงแบบนี้แหละฮะ